มันมีมิติที่ทับซ้อนกันอยู่หลายเรื่องนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องคนรอบตัวของคุณแตงโมที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ
อย่างล่าสุดที่ผ่านมาคุณแอนนาซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็รักกันเนี่ยนะคะก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะเป็นเชิงลี้ลับ

เออก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์บอกเอ้าทำไมไปออกรายการเรื่องนี้
เป็นลักษณะของการเรียกวิญญาณคุณแตงโมมาเอาเพื่อนไปหากินหรือเปล่า
นะคะก็มีการออกมาชี้แจงนะคะจากคุณแอนนานะคะ
ที่บอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าหากินกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
หลังจากไปออกรายการนี้แล้วทางรายการเขาโปรโมทบอกครั้งแรกของการเชิญวิญญาณแตงโมนิดา
สื่อสารกลางรายการจนได้ยินเสียงปริศนาเท่านั้นแหละค่ะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะก็เพราะเขาบอกว่า
แตงโมเนี่ยไม่เชื่อเรื่องวิญญาณเพราะว่าเขานับถือศาสนาคริสต์
แต่ทำไมไปออกรายการเอาชื่อเพื่อนที่เสียชีวิตแล้วไปใช้
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับคุณแอนนาค่ะ
ชี้แจงประเด็นร้อนเรื่องนี้บอกว่า
ตอนที่ตอบรับไปออกรายการเนี่ยก็คิดเพียงแต่ว่า
คดีของเพื่อนเราจะมีคนติดตามมากน้อยแค่ไหน
ส่วนตัวกลัวว่าจะไม่มีคนติดตามแล้วคดีมันจะเงียบไป

ก็เลยตกลงไปออกหลายรายการมาก
เพื่อพูดถึงคดีหรือคลายความสงสัยในคดี

ก็ยอมรับว่าตัวเองอาจจะขาดการไตรตรองเรื่องรูปแบบของรายการ
รวมถึงความเชื่อทางศาสนาที่แตงโมนับถือ
เพราะฉะนั้นก็ขอยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว
แต่ถึงแม้รายการเทปนี้จะมีการเผยแพร่ออกไป
ก็ไม่กังวลอะไรเพราะว่าในรายการพูดถึงแต่ความดีของแตงโมค่ะ
พี่กลัวว่าคดีจะถูกปิดไปโดยไม่ได้รับความยุติธรรม
พี่ก็เลยออกไปหลายรายการมากที่จะพูดถึงคดีเกี่ยวกับความสงสัย
แต่คราวนี้พอรายการคนอวดผีมาเนี่ยพี่อาจจะขาดการไต่ตรองในเรื่องของรูปแบบรายการ
หรืออะไรต่างในการสัมภาษณ์และเกี่ยวกับศาสนาที่โมนับถือ
ซึ่งตรงนี้พี่ก็ต้องขอยอมรับความผิดตรงนี้ไป
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยถ้ารายการ on air ไป
เพราะว่าพี่พูดว่าในรายการพี่พูดถึงความดีของเพื่อน
แล้วสิ่งที่เขาทำให้สิ่งที่เขาทำให้พี่
แล้วทำให้พี่ทำให้เขากลับในวันนี้
มันก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลกันอยู่แล้ว
สำหรับรายการนี้ประเด็นเทปที่เป็นปัญหา
ทางรายการล่าสุดเขาแจ้งบอกเขาจะเบรกไปก่อนโดยที่ไม่มีกำหนดนะคะ
ส่วนคุณแอนนาเองก็บอกว่ายังไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณแม่พนิดาเรื่องนี้เลยนะคะ
ก็ยอมรับว่า ครั้ง ตนเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณแม่ไม่พอใจ

แต่ว่ายังเคารพและให้เกียรติคุณแม่เสมอค่ะ
ผมได้เห็นนะทีเซอร์โปรโมทนะ